ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูภาพที่ไม่สามารถชมได้ด้วยตาปกตินะคะ
ภาพที่หาดูได้ยากเป็นเปลวสุริยะนะคะเป็นปรากฏการณ์ระเบิดครั้งใหญ่ของชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์ค่ะ
เผยแพร่ภาพถ่ายที่หาดูได้ยากนั่นก็คือภาพปรากฏการณ์เปลวสุริยะ
ที่ถูกบันทึกไว้ในวันอาทิตย์นะคะที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ปรากฏการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นบนซี่ขวาของดวงอาทิตย์
ส่งผลให้คลื่นวิทยุถูกตัดขาดชั่วคราวในระหว่างการปะทุของเปลวสุริยะ
แต่รังสีที่ถูกปล่อยออกมาจะไม่สามารถผ่านชั้นบรรยากาศของโลก
เข้ามาทำลายทำลายและทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกได้นะคะ
อย่างไรก็ตามค่ะหากรังสีที่ถูกปล่อยออกมามีความเข้มข้นมากพอ